มาดูความคืบหน้าในเรื่องของการจัดการเว็บไซต์ที่มีเนื้อหาหมิ่นสถาบันกันหน่อยนะคะ
เพราะว่าล่าสุดค่ะรองนายกรัฐมนตรีก็ออกมาบอกว่า
แล้วก็มีการจัดตั้งศูนย์ประสานงานไซเบอร์ตั้งแต่วันที่ หนึ่ง พฤศจิกายนที่ผ่านมาแล้วด้วย
โดยพบว่าเว็บไซต์ YouTube มีเนื้อหาที่กระทำความผิดคดีหมิ่นสถาบันจำนวนเยอะที่สุด แต่ได้รับความร่วมมือในการปิดเยอะที่สุดด้วยเช่นเดียวกัน
ขณะเดียวกันยังขอความร่วมมือประชาชนด้วยนะคะ ถ้าหากใครพบเว็บไซต์ที่ไม่เหมาะสม
ก็สามารถแจ้งมายังหน่วยงานที่รับผิดชอบและไม่ควรจะแชร์ข้อมูลต่อค่ะเพราะว่าสุ่มเสี่ยงที่จะเกิดความผิด
พร้อมขอความร่วมมือสื่อมวลชนเสนอข่าวอย่างระมัดระวังด้วย นอกจากนี้เมื่อวันที่ หนึ่ง พฤศจิกายนที่ผ่านมา